พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาท้านะคะ
กรณีที่มีการส่งข้อความในกลุ่มไลน์ว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์มีการซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท้าบอกว่าใครมีหลักฐานให้เอามาแสดงเลยค่ะ
เพราะว่ายืนยันย้ำชัดเจนว่าในยุคคอสชไม่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุว่าการดำเนินคดีกับพลเรือเอกพจุลก็เป็นการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อปกป้ององค์กรตำรวจค่ะ
ความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนคดีที่พลเรือเอกพจุลตามประทีปอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศและอดีตหัวหน้าสำนักงานมูลนิธิรัฐบุรุษ
นำข้อความเข้าสู่ระบบออนไลน์ กล่าวหาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจ
ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชผู้บังคับการแผนงานคดีอาชญากรรมสำนักงานยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมายืนยันว่าการออกหมายเรียกพลเรือเอกพจุลให้มาพบพนักงานสอบสวนในเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
เพราะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการตอบรับจากพลเรือเอกพระจุลกลับมา ซึ่งตามกฎหมายตำรวจสามารถออกหมายเรียกได้สองครั้ง
ถ้าหากพลเรือเอกพระจุลยังไม่เข้าพบตำรวจก็สามารถออกหมายจับได้นะคะ
ขณะที่การสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องพนักงานสอบสวนดำเนินการสอบปากคำไปแล้วแปดคน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บอกว่าส่วนตัวมีความเคารพนับถือพลเรือเอกพจุล
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องขององค์กรที่จะต้องปกป้อง
หากไม่ดำเนินการผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะเสียขวัญและเสียกำลังใจได้ค่ะ
กล่าวหาใครโดยไม่มีหลักฐานค่ะ